สวัสดีค่ะ รู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันดาวสุภัสรา
วันนี้เตือนสามภูมิภาคระมัดระวังอันตรายจากฝนตกสะสมเสี่ยงภัยธรรมชาติ
หลังจากวันแม่เป็นต้นไปถึงคิวพื้นที่ภาคกลางระมัดระวังอันตรายจากฝนตกหนักค่ะ
ส่วนฝนในวันนี้เน้นในพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสานตอนบนและภาคใต้มากถึงร้อยละ หกสิบถึงเจ็ดสิบ ของพื้นที่
ซึ่งเป็นพื้นที่ที่มีฝนตกสะสมมาหลายวันแล้ว
ลักษณะแบบนี้ระมัดระวังอันตรายจากน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากและดินโคลนถล่มด้วยค่ะ
วันนี้ค่าเฉลี่ยของฝนทั่วไทยอยู่ที่ร้อยละสี่สิบถึงเจ็ดสิบของพื้นที่
พื้นที่ริมทะเลจุดที่มีฝนคลื่นอาจจะสูงได้มากกว่าสองเมตร
หลีกเลี่ยงการลงเล่นน้ำช่วงที่มีฝนด้วยนะคะ
อุณหภูมิเฉลี่ยทั่วไทยวันนี้ ยี่สิบสองถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส ไม่ร้อนจนเกินไปค่ะ
กรุงเทพมหานครค่าฝนเฉลี่ยอยู่ที่ร้อยละสี่สิบของพื้นที่
ตกได้ตั้งแต่ช่วงบ่ายจนถึงช่วงค่ำค่ะ
พื้นที่กรุงเทพมหานครดวงอาทิตย์ตกเวลา สิบแปดนาฬิกาสี่สิบสามนาที
และวันพรุ่งนี้ดวงอาทิตย์ขึ้นที่ผาชนะใดอำเภอโขงเจียมจังหวัดอุบลราชธานีตีห้าสี่สิบเอ็ดนาทีค่ะ
ช่วงนี้อากาศค่อนข้างชื้นก่อนที่คุณผู้ชมจะสวมรองเท้าเคาะก่อนทุกครั้งนะคะ
เพราะอาจจะมีสัตว์มีพิษอาศัยอยู่ค่ะ
สวัสดีค่ะ